เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยพากันไปกราบศักระ

เสือไฟเดือนห้าเป็นความงามที่หาชมได้ยากจริงคุณผู้ชม

เพราะว่าอะไรต้องเดินเท้าเข้าป่าสองกิโล

แล้วก็จะเจอสิ่งสวยงามแบบนี้ค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก

ไม่ต้องไปแล้วนะคะแคนาดาเนี่ยมาเมืองไทยนี่แหละ

นายธนกรเฉลิมศรีหรือครูเทียนแห่งโรงเรียนบ้านห้วยน้ำใส
สาขาร่องกล้าวิทยาบอกว่า
ผลัดใบร่วงหล่นสู่พื้นกระจายอยู่ทั่วเลยนะคะ
นี่เป็นสิ่งดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวตั้งใจไปดู
เขาเรียกกันว่ามันเหมือนกับดอกซากุระเมืองไทย
ที่เขาต้องไปถึงญี่ปุ่นไปดูดอกซากุระนี่มาเมืองไทย
นี่ต้องถือว่ามีที่เดียวในเมืองไทยนะ

แล้วก็ยังมีจุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งคุณผู้ชมค่ะ
เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแถวนั้น

บริเวณผาทัพพลพระขันเพชร
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์
ก็มักจะไปกราบสักการะขอพรกันที่นั่นนะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยเดินป่าไปดูใบเมเปิลสีทองกันได้เพราะต้องเดินป่าเข้าไปสองกิโลอย่างที่บอกนะคะที่บริเวณทางขึ้นภูลมโลภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าติดต่อไกด์ชาวบ้านก็ได้นะคุณผู้ชมให้คนในพื้นที่เขาพาไปหรือสอบถามรายละเอียดได้ครู
เทียนเขาให้เบอร์ไว้ด้วยนะจ๊ะ สา มารถโทรไปได้นะจ๊ะ ศูนย์ แปด หก